ขอเริ่มต้นที่วิธีการคำนวณจำนวนสสก่อนหน้านี้จำได้นะคะ
หารร้อยหรือหารห้าร้อยถกกัน
เกิดเหตุสะพานล่มนะคะองค์ประชุมไม่ครบอวสานหารห้าร้อย

มีสอสอพักเล็กก็รวบรวมรายชื่อยื่นเรื่องต่อสารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยว่าหารร้อยเนี่ยมันขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูลหรือเปล่า
วันนี้สารรัฐธรรมนูลมีมติเสียงข้างมากนะคะ
ว่าสูตรหารร้อยไม่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูลค่ะ
สารรัฐธรรมนูลมีมติเอกฉัน
ว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสตราขึ้นถูกต้องตามรัฐธรรมนูญแล้ว
ไม่มีข้อความใดที่ขัดหรือแย้งรัฐธรรมนูล

วินิจฉัยว่ามาตรา เก้าสิบสาม และ เก้าสิบสี่
ไม่มีข้อความที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกัน
ขั้นตอนต่อไปสารรัฐธรรมนูลจะแจ้งผลคำวินิจฉัย

เพื่อส่งร่างให้นายกรัฐมนตรี

หากไม่มีสมาชิกรัฐสภามีข้อความขัดแย้ง
นายกรัฐมนตรีก็จะนำขึ้นทูลเกล้าภายใน ยี่สิบ วัน ทีนี้ค่ะ สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่นายแพทย์ระวีมาชมาดล
ก็จะเป็นตัวตั้งตัวตีที่รวบรวมเสียงของสสยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะคะ ก็บอกว่าน้อมรับในความพ่ายแพ้ค่ะ
สงครามจบแล้วไม่ยื่นคัดค้านอะไร เอาเวลาไปเตรียมตัวเลือกตั้งดีกว่า เชื่อว่าจบการเลือกตั้งคงมีพรรคเล็กหลายพรรคที่สูญพันธุ์
ส่วนพรรคใหญ่อย่างเพื่อไทยน่าจะมาเป็นอันดับหนึ่ง
น่าจะได้สองร้อยบวกลบ ทิ้งอันดับสองแบบไม่เห็นฝุ่น โอกาสจะได้เป็นรัฐบาลก็ค่อนข้างสูง
สำหรับพรรคพลังธรรมใหม่ก็ประกาศเชิญชวนทุกพรรคการเมือง
มีอุดมการใกล้เคียงกันมาร่วมทำงานกัน

พรรคพลังธรรมใหม่ก็จะยืนหยัดสู้พรรคเดียวต่อไป
ครามจบแล้วครับ สามารถนับศพทหารกันได้นะครับ
ถ้าอยู่ในรูปแบบนี้พรรคเพื่อไทยน่าจะเป็นอันดับหนึ่ง
สสน่าจะสองร้อยบวกลบนะครับ
ซึ่งน่าจะทิ้งพรรคอันดับสองไม่เห็นฝุ่นนะครับ
เพราะว่าภูมิใจไทยเองก็ประกาศเป้าหมายแค่หนึ่งร้อยยี่สิบสส.
พลังประชารัฐ กับ รวมไทยสร้างชาติก็ แนวแนวแนวโน้ม
ถ้าแยกกันเดินจำนวนสสสองพรรครวมกัน
ก็มันอยู่ในในปลาในบ่อเดียวกันนะครับ

เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยจะทิ้งอันดับสองขาด อ่า
คุณหมอระวีก็วิเคราะห์การเมืองหลังเลือกตั้งให้เลยนะฮะ ค่ะ
มีนาคมนะครับหมดวาระสภานะครับ
แต่ต้องรอดูว่าจะยุบสภาอะไรก่อนหรือเปล่า
ส่วนเรื่องการปรับคอรมอนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่ทางพักประชาธิปัตย์ก็เร่งไปยัง
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรี
ว่าเสนอรายชื่อไปตั้งนานแล้วนะครับ

ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์
แทนนายนิพนธ์บุญญามณีเนี่ยล่าสุดวันนี้
มีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งรัฐมนตรีใหม่แล้วนะครับ
มีนายนฤทธิขำนุรักษ์นะฮะพร้อมกับรัฐมนตรีใหม่อีกสองคน
ซึ่งเป็นรัฐมนตรีในโคต้าของนายกรัฐมนตรีและของพรรคพลังประชารัฐ

มีนายธนกรวังบุญคงชนะเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายรัฐมนตรี
นายสุนทรปานแสงทองเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
และนายนฤทธิ์ขำนุรักษ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ทีนี้รัฐมนตรีใหม่ทั้งสามคนนะครับแต่ละคนนะครับ
ถ้ามาดูประวัติเรื่องการทำงานทางการเมือง
คุณธนกรวังบุญคงชนะนี่เคยเป็นโคศกรัฐบาลนะครับ
แล้วพักพลังประชารัฐ มีการเลื่อนลำดับสอสอบัญชีรายชื่อ
คุณธนกรเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นสอสอก็ต้องลาออกจากตำแหน่งทางการเมือง
ก็คือโคศกรัฐบาลออกไปนะครับเส้นทางทางการเมือง
คุณธนกรเมื่อปีห้าศูนย์เคยลงสมัครสอสอ
ในนามของพักมัชชิมาธิปไตยนะครับ
แต่ยังไม่เคยได้เป็นสส จนปีหกหนึ่งมาเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
พร้อมกับกลุ่มสามมิตรนะฮะแล้วเคยเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ของคุณอุตมะสาวนายน แล้วก็มาเป็นรองโฆษกภักดิ์พลังประชารัฐด้วย
ทำหน้าที่ตอบโต้ฝ่ายตรงข้ามได้อย่างทันท่วงที ตอนนั้นผลงานก็เข้าตานะฮะ
จนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นโคศกรัฐบาลโคศกประจำสำนักนายมนตรี
แล้วก็ทำงานใกล้ชิดกับพลเอกประยุทธ์มาตลอด คือถึงขั้นได้ฉายาว่าเป็นองครักษ์พิทักษ์บิ๊กตู่นะฮะ
แม้ว่าจะลาออกจากตำแหน่งโฆษกรัฐบาลไปนะครับเพื่อไปเป็นสอสอนะครับ
แต่ก็ยังทำหน้าที่ตอบโต้ทุกเรื่องให้กับพลเอกประยุทธ์จนล่าสุดนะฮะมีการประกาศแต่งตั้ง
มีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ
คุณสุนทรปานแสงทองได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะ
นี่เป็นโคต้าในส่วนของพรรคพลังประชารัฐนะฮะ เป็นตำแหน่งเก่าของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
คุณสุนทรนี่เป็นสมาชิกพักพลังประชารัฐนะครับแต่ถ้าทำงานทางการเมืองเนี่ย
ทำงานการเมืองมาสี่สิบกว่าปีนะครับเริ่มตั้งแต่เป็นผู้ช่วยสสของคุณวัฒนาอัศวเหม
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยอดีตสสสมุทรปราการ
แล้วก็ทำงานการเมืองท้องถิ่นนะฮะเล่นการเมืองท้องถิ่น
จนได้เป็นรองนายกอบจสมุทรปราการ
เคยลงสมัครรับเลือกตั้งสอสอสมุทรปราการนะครับ
เคยเป็นหนึ่งในสามแคนดิเดตตัวแทนพักพลังประชารัฐของสมุทรปราการ
ที่เป็นมือขวาของคุณชนสวัสดิ์อัศวเหม ประธานหอการค้าสมุทรปราการ แต่ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีเลย นี่นะฮะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับในโควต้า ค่ะ
กลุ่มปากน้ำตระกูลอัศวะเหมของพรรคพลังประชารัฐ
อีกคนนึงนะครับรัฐมนตรีใหม่นะครับคุณนฤทธิขำนุรักษ์
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ
คุณนฤทธิ์นี่เกิดวันที่สี่ตุลาคมปีสองพันห้าร้อยสามนะครับ
เป็นชาวพัทธลุงนะฮะ ก่อนจะก้าวเข้าสู่งานการเมืองเนี่ย
ในนามพักความหวังใหม่ก่อนตอนนั้นแพ้การเลือกตั้งนะฮะ
ก็ย้ายมาเป็นสมาชิกพักประชาธิปัตย์เมื่อปีสี่สี่

คุณนฤทธิ์ได้มาตลอดที่เหลือเนี่ยเป็นภูมิใจไทยหมดเลย
คุณนฤทธิ์เป็นสอสอมาห้าสมัยคราวนี้
เป็นรัฐมนตรีในโคต้าภาคใต้ของพักประชาธิปัตย์นะครับ
ค่ะ ทีนี้ค่ะพอมีการปรับคณะรัฐมนตรี
ในช่วงปลายทางแบบนี้นะคะพี่อุ๋ยนักข่าวก็ถามนายกรัฐมนตรีว่า
เต็มที่ทำงานต่อจนครบเลยใช่ไหมครบเทอมเลยไหม
นี่นะคะ คือที่มีกระแสข่าวว่าจะยุบสภา
งั้นรัฐมนตรีจะเป็นรัฐมนตรีแค่เดือนเดียวเหรอ

รัฐมนตรีเป็นประธานงานมอบรางวัลรัฐบาลดิจิทัลประจำปี สองพันห้า
แล้วก็เนี่ยช่วงจังหวะที่เดินอยู่แบบนี้ค่ะ
นักข่าวก็ถามปรับคณะรัฐมนตรีช่วงนี้
แสดงว่าจะอยู่ครบเทอมทำงานให้เต็มที่เลยใช่ไหม
ท่านนายกตอบว่ายังไงบ้างลองฟังดูค่ะ
เต็มที่อยู่แล้วนะ ทุกวันนี้ก็ทำงานเต็มที่อยู่แล้วไง ปัญหาอะไรเลย หาตรงไหนนะ ค่ะ จนถึงครบครบวาระเลยใช่ไหมคะ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะจ๊ะ

นี่คือคำตอบของนายกรัฐมนตรีนะคะ
ก็ให้ รอไปก่อน คือมันมีเงื่อนไขเรื่องของการสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองของการลงเลือกตั้งก็รอไปก่อนค่ะค่ะ
ถ้าครบวาระโดยไม่มีการยุบสภาเนี่ยต้องเป็นสมาชิกพรรคนั้น
ก่อนจะลงสมัครสอสอของเขาได้

อย่างน้อยเก้าสิบวัน แต่ถ้ายุบสภาเนี่ย เอาแค่สามสิบวัน
คือเงื่อนไขมันต่างกันสอสอก็แบบ
เราจะออกจากพักเดิมไปพักใหม่ก่อนหรือจะเอายังไงหรือจะรอ
เดี๋ยวพาไปดูที่เชียงรายนิดนึง เพราะว่าช่วง เที่ยงวันนี้พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่เชียงรายนะคะไปกับคณะรัฐมนตรีหลายท่านนะคะ สวัสดีครับ ครับ
ไปร่วมงานเกี่ยวข้าวรักโลกที่บ้านเชียงคานอำเภอเชียงของ เดี๋ยวขอ

พรุ่งนี้วันที่หนึ่งแล้วด้วย ทะเบียนรถ เรื่องอะไรฮะ
อะไรนี่สามเหรอ

ทะเบียนรถค่ะใช้รถตู้เอาผาดสีขาวนะคะ
ชูมือเมื่อกี้เลย เหรอคะเลขเดียวกันเหรอ อ้าวทีนี้ชาวบ้านหลายร้อยคนเลยก็เข้างานกันนะคะ ครับ
ก็จะมารับคณะของท่านนายกนั่นแหละก็จะมีการตรวจความปลอดภัยเนอะ
ตรวจเรื่องของวัตถุระเบิดวัตถุต้องสงสัยอะไรด้วย
ปรากฏว่านายวิชาญกวีวงเดินผ่านเครื่องตรวจจับอาวุธ
ก็เลยเจ้าหน้าที่ขอตรวจค้น
เอ้าดันไปเจอปืนปากกาไทยประดิษฐ์

ทางผู้กำกับการสพเชียงของก็เลยบอกว่า
นายวิชาญจริงแล้วเป็นคนอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
เป็นรองประธานศูนย์ข้าวชุมชนระดับจังหวัดเชียงใหม่
แต่ไปเจอปืนไทยประดิษฐ์เป็นเหมือนปืนปากกาค่ะคุณผู้ชม
หนึ่งกระบอกกระสุนปืนจุดสองสองเจ็ดนัดนะคะ
แล้วก็กระสุนจุดสามห้าเจ็ดอีกหนึ่งนัด

นายวิชาญสะพายเข้ามาในจุดตรวจ
นายวิชาญบอกว่าของลูกชาย

ไม่รู้ลูกชายลืมไว้ในกระเป๋าหรือยังไงไม่รู้แต่
กระสุนปืนจุดสามห้าเจ็ดที่เจออยู่นัดหนึ่งอะ
ของนายวิชาญเอง แต่ที่เหลืออย่างอื่นของลูก อ้าว
แต่ก็นั่นแหละก็ถือเข้ามาภายในพื้นที่
ที่เขาจัดงานไม่ได้อยู่ดีนะคะก็เลยต้องตรวจยึดอาวุธ
ตรวจยึดกระสุนแจ้งข้อหามีอาวุธปืน
เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
เรื่องของการพาปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ก็ถูกควบคุมตัวที่โรงพักเชียงของค่ะ